ตอนนี้เนี่ยชีวิตของแพทย์นับประพาเกือบจะสมบูรณ์แบบแล้วนะคะคุณผู้ชม
ถ้าไม่เกิดเรื่องราวสุดดราม่านี้ขึ้นนะคะ
จริงแล้วชีวิตของแพทย์นับประพาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยชีวิตเธอต้องฝ่าฟันมรสุมมามากมาย
วันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูเรื่องราวสุดดราม่าในชีวิตของเธอว่า
ผ่านอะไรมาบ้างไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
ชีวิตครอบครัวกำลังจะสมบูรณ์พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกอีกเพียงไม่กี่วัน
แต่ดูเหมือนชีวิตที่โรยด้วยกลีบกุหลาบของแพทณปภาจะไม่ง่ายอย่างที่คิด
เมื่อสามีกลายเป็นผู้ต้องสงสัยว่าจะเกี่ยวพันเครือข่ายไซสนะ
เจ้าพ่อค้ายาเสพติดประเทศเพื่อนบ้าน
ก่อนหน้านี้ชีวิตของดาราสาวต้องเผชิญมรสุมอยู่หลายรอบ
ทั้งปัญหาความรักที่ไม่สมหวังอยู่บ่อยครั้ง
แต่ที่ดูจะหนักหนาที่สุดถึงขั้นเป็นคดีความทำร้ายร่างกาย
จากกรณีคลิปเช้าตบใต้ทางด่วนเป็นข่าวดังเมื่อต้นปีก่อน

นับตั้งแต่เคยมีคดีความถูกคุณพ่อแท้ๆฟ้องร้องเรียกค่าเลี้ยงดู
กว่าจะผ่านมรสุมลูกใหญ่มาได้ก็ใช้เวลาอยู่หลายปี
พอได้กลับมาดูแลบุพการีอีกครั้ง
คุณพ่อก็มาด่วนจากไปเพราะโรคร้าย
ขณะที่คุณแม่ก็กำลังป่วยด้วยโรคอัลไซเมอร์
มีเธอเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการดูแลรักษา
และรับผิดชอบค่าใช้จ่ายอื่นในครอบครัว
จนเป็นที่มาของฉายานางเอกลูกกตัญญู
และเพราะอยากให้คุณแม่ได้เห็นหน้าหลาน
เธอจึงตัดสินใจเลือกที่จะมีครอบครัว
และตัดสินใจแต่งงานกับเบ้นอัครกิจวรโรจเจริญเดช
หรือเบนท์เรสซิ่งแฟนหนุ่มนักบิด
คนที่เธอคิดฝากชีวิตและเลือกให้เป็นหัวหน้าครอบครัว

ที่กำลังจะลืมตาดูโลกในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
และมรสุมครั้งนี้คงจะเป็นบททดสอบครั้งใหญ่อีกครั้งใน